ชมเป็นเรื่องของพระกับศรีกาศรีกาคนนี้มีศักดิ์เป็นลูกพี่ลูกน้อง
แล้วพระเนี่ยไปแอบชอบลูกพี่ลูกน้องประกาศกล้าวเลยนะ
ถ้าไม่เล่นด้วยเดี๋ยวจะแทงให้ตาย แล้วก็อาศัยจังหวะที่สามีของฝ่ายหญิงไม่อยู่ อืม
คือบุกเข้ามาเลยเอามีดยาวเลยคุณผู้ชมมีดยาวเป็นฟุตเนี่ยมาก่อเหตุไล่แทง
นี่คือสภาพคนเจ็บนะคะเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นตอนกลางคืนของคืนวันที่แปดกันยายนที่ผ่านมา
และตำรวจสภเมืองชัยนาธก็ได้รับแจ้งเหตุผู้ก่อเหตุเนี่ยคือพระกฤตเมธท้วมวง
หรือว่านายอุ อายุ สี่สิบเอ็ด ปี แล้วก็ใช้อาวุธมีดเนี่ยที่เป็นมีดของพวกแบบหมอ
หมอผีมีดยาวยาวสักฟุตนึงอะค่ะมาแทงนางยุภาคล้ายหลิมอายุสี่สิบสามปีโต
ได้รับบาดเจ็บที่บริเวณท้องด้านซ้ายหนึ่งแผล
แล้วก็มีที่มืออีกสองแผล เหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นในบ้านของคนเจ็บ
อยู่ที่ตำบลเสือโฮกอำเภอเมืองชัยนาททีนี้ พอก่อเหตุเสร็จก็หลบหนีค่ะ
ผู้ก่อเหตุก็คือพระเนี่ยหลบหนีไปพร้อมกับมีดยังทิ้งผ้าสบงอะ
ทิ้งลงไว้ที่เกิดเหตุเนี่ยแหละค่ะหลังจากนั้นเนี่ยนะคะ
เจ้าหน้าที่ก็ต้องนำตัวคนเจ็บส่งโรงพยาบาลชัยนาธนเรนทรอย่างเร่งด่วน
แล้วเจ้าหน้าที่เนี่ยก็มีการปูพรมค้นหานายอุ ตลอดทั้งคืนเลยนะ
ตั้งแต่เกิดเหตุเนี่ยค่ะจนมาช่วงประมาณสิบเอ็ดโมงเมื่อวานเนี้ย
ตำรวจก็สามารถจับกลุ่มตัวในอุได้ตอนนั้นเนี่ยนายอุนะ
กำลังซ่อนอยู่ในสวนส้มโอของเพื่อนบ้านอยู่ห่างจากจุดที่เกิดเหตุประมาณสามร้อยเมตรค่ะ
ทีนี้ตอนที่จับตัวได้เนี่ยก็เจออาวุธมีดที่นายอุใช้ในการก่อเหตุ
ก็คือเป็นมีดของพวกหมอผีอะ แล้วตอนที่ควบคุมตัวคุณผู้ชมดูนี่นี่ภาพนี้
ก็นี่ไงคะคือไม่ได้มีท่าทีสะทกสถานยิ้มให้ชาวบ้านเหมือนกับไม่สำนึกผิดอะ
คนก็ด่าทอคนก็สาบแช่งทีนี้ตำรวจก็เลยต้องนำตัวในอุเนี่ยนะคะ
ส่งพนักงานสอบสวนดำเนินคดีต่อไปซึ่งเอาจริงนะ
ชาวบ้านตอนที่เขามามุงดูเนี่ยชาวบ้านเขาก็บอกว่า
พอจับได้เนี่ยอยากให้ในอู่ติดคุกไปตลอดชีวิตเลยเพราะว่าสร้างความเดือดร้อนให้กับชาวบ้านมานานแล้ว
เดือดร้อนที่ว่าเดือดร้อนยังไงคือมีพี่ชายของนางยุภาที่เป็นคนเจ็บเนี่ยนะคะ
คือนายอนงท้วมวงเล่าให้ฟังแบบนี้บอกว่านายอุเนี่ยมีพฤติกรรมแอบชอบพอนางยุภามานานแล้ว
พอนางยุภาไม่เล่นด้วยเนี่ยเพราะว่าเห็นว่าเป็นญาติกันไงเห็นว่าเป็นลูกพี่ลูกน้องกัน
พอฝ่ายหญิงไม่เล่นด้วยแล้วอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญตัวนางยุภาเองก็แต่งงานแล้วมีสามีแล้ว
แล้วตัวในอุเนี่ยนะเขามีพฤติกรรมเกี่ยวข้องกับยาเสพติดก่อเหตุผิดกฎหมายอยู่เป็นประจำเลย
ทั้งเรื่องของการทะเลาะวิวาสข่มขู่รีดไถเสพยาคืออลวาดอยู่คนในหมู่บ้านเนี่ยค่ะ
คนในหมู่บ้านเองเขาก็อยู่แบบหวาดระแวงทีนี้ ก่อนที่จะเกิดเหตุเนี่ย
ในอุจากที่มีพฤติกรรมที่แบบไม่ดีเนี่ยนะไปบวชในอุไปบวชที่วัดในหมู่บ้านได้สักเดือนกว่า
แล้วเคยลั่นวาจาเอาไว้พูดขู่อาฆาตไว้ว่าถ้าเกิดว่านางยุพาไม่เล่นด้วยจะฆ่าให้ตาย
นี่คือสิ่งที่นายอุบอกนะแล้ววันที่เกิดเหตุเนี่ยค่ะช่วงนั้นเนี่ยที่
ที่จริงนางยุภากับสามีเขาอยู่ด้วยกัน แล้วนายอั่วผ่านมาเห็นพอดี
นายอุก็หึงหวงไม่รู้ว่าหึงหวงในฐานะไหนเหมือนกันนี่ขนาดชอบพอนางยุภานะ
สบโอกาสพอดีตอนนั้นเนี่ยสามีของนางยุภาเนี่ยไปธุระนอกบ้าน
นายอุก็เลยมาเลยค่ะใช้อาวุธมีดมาแทงนางยุภาจนได้รับบาดเจ็บสาหัส
แล้วอย่างที่บอกเพราะว่าพอชาวบ้านรู้ว่านายอุถูกจับได้นี่แหละ
ชาวบ้านเขาก็รุมประนามรุมสาบแช่งซึ่งตอนนี้เนี่ยนะคะ
หลังจากที่จับตัวในอุได้แล้วเนี่ยก็ต้องให้พนักงานสอบสวนเนี่ย
ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปแล้วก็แจ้งข้อหาคือบุกรุกเคหาสถาน
แล้วพยายามฆ่าโทษหนักนะคะก็คุมตัวในอุเนี่ย
ส่งพนักงานสอบสวนดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ